มาดูกันต่อหน่อยค่ะคุณผู้ชมเรื่องนี้ด้านหลังเนี่ยน้องนุ่น
แล้วปรากฏว่ามันมีรายการในต่างประเทศใช่ไหม
คือเขาเหมือนกับเขาก็เหยียดแหละเหยียดว่าแบบคนไทยไม่มีการศึกษา
พูดภาษาอังกฤษไม่ได้ดังนั้นน้องนุ่นคนนี้
เธอเลยสวนแบบไฟแลบเลยให้ดูก่อน
อันนี้คือรายการต่างประเทศที่ว่าค่ะ
คือก็จะมีผู้หญิงผิวสีมานั่งแล้วเหมือนกับว่าก็จะมาคุยกัน
คนดำเนินรายการเนี่ยเขาก็จะชวนคนมาแลกเปลี่ยนความคิดเห็น

หรือว่าผู้ชายที่แบบหยาบคายไม่ให้เกียรติคนอื่น
รวมถึงประเด็นเรื่องมาตรฐานของสาวในอเมริกาที่จะเลือกผู้ชายในการเดท
ก็เขาบอกว่าแบบบางทีผู้หญิงมาตรฐานสูงไง
ก็เลยทำให้ผู้ชายเลือกที่จะไปเดทกับผู้หญิงต่างชาติ
ทีนี้ผู้หญิงคนชุดชมพูขวามือสุดเนี่ยค่ะ
ก็แสดงความเห็นเหมือนกับว่าชาวต่างชาติจะชอบเดทกับผู้หญิงต่างชาติ
ถ้าเกิดว่าไปไล่ดูพาสปอร์ตนะ
ส่วนใหญ่ก็จะมาจากโดมินิกันโคลัมเบียฟิลิปปินส์ไทย
พวกนี้พูดภาษาอังกฤษได้น้อยมากเลยนะ

ก็เลยเกิดมาเพื่อแค่เป็นเมียพวกเธอก็เลยชอบ
เนี่ยคุณผู้ชมทีนี้ฝั่งผู้ชายก็เลยเหมือนกับมาช่วยแก้ต่าง
บอกว่าไม่หรอกเพราะว่าครอบครัวของผู้หญิงแบบนั้นน่ะ
เขาสอนให้รักให้เกียรติสามีตาหาก
ทีนี้พอคลิปนี้ถูกแชร์ออกไป
ชาวเน็ตชาวเน็ตที่เป็นคนไทยรับไม่ได้
เหมือนกับโดนดูถูกโดนเหยียดหยาม
ว่าแบบทำไมมาว่ากันว่าไม่มีการศึกษา

อัดคลิปนี้แล้วรัวตอบโต้
ทั้ง speak English แล้วก็โชว์ความเป็นไทย
แม่มวยไทยก็มาลองดูน้องนุ่นหน่อยค่ะ
และอันโดยพูดมากกว่าทำไมตัวนายหนัก

หางใส่ you อะ Do you know มวยไทยบ่ Do you know มวยไทยบ่เดี๋ยวมาเลยราคาคนใส่ you อะเดี๋ยวมาอะไรครับปีปั๊บ
this to you อะ girl

เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เนี่ย
ยังไงล่ะ เออ

ที่แบบเป็นภาษาอังกฤษ

ใช่สื่อสารได้ เข้าใจพอแล้ว
แต่มีบอด้วยนะเมื่อกี้มีบอโผล่มาด้วย
มีอะไรนะครอกโคไดฟาดหาง

นี่แล้วอย่างหนึ่งนี่คือ

เรียนกับครูพี่แอนเออ

คลิปนี้ลงไปสามวันพี่เบิร์ต ครับ

แล้วก็คนไปกดหัวใจแบบเพียบเลย

ไม่ใช่แค่คนไทยคือเอเชียบ้านเราด้วยค่ะ

คือยุคนี้การไปบูลลี่

มันอาจจะล้าสมัยไปแล้วนะคุณผู้ชม

เป็นประชากรของโลกไม่ใช่ของประเทศใดประเทศหนึ่งนะฮะ